เอามาดูคนโสดสวยรวยและชิลอย่างหยาดทิพย์ราชปานกันบ้างดีกว่านะคะ
ดมาชิวสบายใจอยู่กับเพื่อนก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยนะจ๊ะ
แต่หลังจากโสดนางโพสต์รูปหนักมาก
สต์รัวเลยเซ็กซี่ตลอดเลยนะคะ
ก็เห็นว่าล่าสุดเนี่ยไปแท็กทีมกันกับคุณมิ้นท์นัทวราเนาะพร้อมกับแก๊งเพื่อน
วงการสวมบิกินี่สีสด
ไปท้าแดดท้าลมทะเลที่พัทยากันจ้ะ
ไม่รู้ว่านุ่มที่ไหนเห็นแล้วน้ำลายหกกันหรือเปล่า
เดี๋ยวไปถามหยาดทิพย์ราชปานกันหน่อยจ้า
แต่ที่แน่ในสตูน้ำลายหกหมดแล้วนะเนี่ย

คงไม่ถ่ายจริงจังอะค่ะเพราะว่ามันก็ผ่านช่วงมันนั้นมาแล้ว
อยากถ่ายเล่นๆลงเล่นๆของยาสนุกกว่า
ยังไม่อยากถ่ายอะไรจริงจังอะค่ะโสดค่ะโสด

ส่วนใหญ่อยากอยู่กับเพื่อนนะคะ คืออยากมีเป็นคนมีเพื่อนเยอะ
เพื่อนก็แบบเหมือนยังมีความเป็นห่วงอะค่ะ

คือหยาดไม่มีหยาดก็อยู่คนเดียวได้ค่ะ
เพราะว่าหยาดก็ไปไหนมาไหนกับเพื่อนตลอดเวลาอยู่แล้ว